ใครเห็นใครรู้ก็ปวดหัวกันทุกผู้ทุกคนเลยจริงนะคะ
สำหรับกรณีข่าวดังที่แชร์กันว่อนโซเชียลตอนนี้
คนไทยทุกคนตื่นตระหนกแล้วก็ตระหนักกับเรื่องราว
ที่เกิดขึ้นกันอีกครั้งนะคะสำหรับกรณีทหารอียิปต์
เอาจริงคนระยองภาวะกันทั้งจังหวัดรวมไปถึงประเทศไทยก็ภาวะกันหมดนะคุณผู้ชม
หนึ่งในศิลปินดาราที่ออกมาโพสต์เรื่องราวเรื่องนี้ก็คือพี่ปุ๋มปนัดดาค่ะ
พี่บุ๋มเขียนข้อความสั้นนะบอกเลยว่าใครรับผิดชอบอะ
ซึ่งพี่บุ๋มก็เปิดใจกับเราด้วยว่าที่โพสต์ไปเพราะว่าตอนนั้นพอรู้ข่าวเนี่ยโกรธจริงค่ะ
แต่เพราะว่าท่านนายกออกมาขอโทษเมื่อวันก่อนใจเย็นลงแล้ว
เปิดตลาดผลไม้เลยค่ะให้คนระยองเอามาฝากขายกัน
เป็นการช่วยหารายได้ให้กับพี่น้องชาวระยองอีกทางหนึ่งค่ะ
วันนั้นเนี่ยเราถามแค่สั้นแค่คำว่าใครจะรับผิดชอบ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าคนไทยเราดูแลตัวเองกันมาดีมาก
ที่สำคัญคือบุ๋มว่าตอนนี้เราต้องให้กำลังใจกันมากกว่า
ให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะโดยเฉพาะชาวระยองวันนี้น่าจะเครียดหนักมาก
ปิดอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันเกินไป
ถ้าเขาเคลียร์พื้นที่ได้เร็วเราก็กลับไปเที่ยวได้นะคะ

กำลังจะเปิดเพจนะคะให้ขายของ

แล้วก็ที่สำคัญบุ๋มจะทำตลาดนัดผลไม้
ที่เอาผลไม้ของชาวระยองมาขาย

มีกำลังใจว่าพื้นที่อื่นไม่ได้ทอดทิ้งเขานะ

จะมีการจัดเรื่องนี้อย่างแน่นอน ดิฉันคนหนึ่งชื่นชอบจังหวัดระยองมากเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม ผล่ ไม้อะไรก็อร่อยแล้วก็น่าทานไปหมดเลยนะคะเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวระยองแล้วก็คนไทยทุกคนด้วยนะ คะ ใช ใช่ ค่ะสู้ๆกันต่อไปนะคะการ์ดอย่าตกนะคะคุณ